ต่อคดีที่สามเลยนะคะรักร้าวหึงโหดอันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสตูนนะครับ
เป็นคลิปที่แชร์อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียและคนโซเชียลมีเดียเขาก็กระหน่ำด่าว่าทุกอย่างเลยนะคะ
สำหรับชายเสื้อเหลืองที่ไปทำร้ายแฟนของตัวเองถึงที่ทำงานและล่าสุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดก็คือทำร้ายจนแฟนของตัวเองเสียชีวิตซึ่งแฟนซึ่งว่าชื่อว่าคุณเมย์เนี่ยนะคะ
คือล่าสุดผู้ชายคนนี้เดินทางคือติดต่อมาที่ตำรวจขอเข้ามอบตัวที่พื้นที่จังหวัดตรังนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่จังหวัดสตูลตำรวจต้องไปรับตัวที่จังหวัดตรัง มาทำคดีต่อที่จังหวัดสตูลนะคะ
เขารับสารภาพบอกว่าทำไปเพราะรักมาก รักมากเลยนะ รักมาก โอ้โห รักมากเลยค่ะ
ก็เลยตีแรงมากด้วยนี่นะคะแค่สั่งสอนไม่ได้ตั้งใจให้ตาย
เขาบอกแบบนี้นะคะจากกรณีที่นางสาวสุกัญญาบินหมัดอาจอายุยี่สิบแปดปีหรือเมถูกสามี
ชื่อว่านายธนพัฒน์สงวนเขียวหรือนายทนอายุยี่สิบแปดปีซ้อมจนเสียชีวิต
เหตุการณ์ที่ซ้อมล่าสุดจนเสียชีวิตนี่สิบมกราคมที่ผ่านมาจากนั้นหลบหนีไปค่ะ
ตำรวจสตูนออกหมายจับ ในข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
แต่ทีนี้หลังจากนั้นเจ้าตัวนัดกับเจ้าหน้าที่ขอเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่กองปราบปรามที่จังหวัดตรังเมื่อวานนี้
หลังตำรวจนำตัวนายทนไปสอบสวนยอมรับซ้อมเมจริงเพราะความหึงหวงนะคะ
โมโหด้วยรักมากด้วยแล้วก็อ้างว่าที่ผ่านมาได้ขอร้องให้ฝ่ายชายเนี่ย
ไม่อย่ามีเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายเข้ามาได้ไหมซึ่งผู้เสียชีวิตก็สัญญาว่าจะไม่ทำอีก
แต่สุดท้ายไม่ทำตามสัญญาอันนี้ผู้ชายบอกนะและก็ตัวเองบอกว่าต้องการสั่งสอนเท่านั้น
ไม่อยากให้ตายทีนี้ช่วงบางช่วงบางตอนได้มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าว
เขาบอกผ่านสื่อมวลชนแบบนี้นะผมอยากจะบอกสื่อมวลชนว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าเมียให้ตาย
เมียใครใครก็รักแต่มีปัญหาเรื่องในครอบครัวทำด้วยความโมโห
และหลังทำร้ายร่างกายพาไปส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันครับเมียผมเสียชีวิตก่อน
นี่คือคำที่เขาบอกผ่านสื่อมวลชนมานะคะส่วนเรื่องของคดีค่ะ
พันธ์ตำรวจเอกพัชรพล ณ นครผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสตูลบอกว่า
หลังจากชาวบ้านทราบว่านายทนขอเข้ามอบตัว ไปกันเลยค่ะ
พากันไปรอดูที่สถานที่เกิดเหตุไปรอดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทีนี้หลังจากนั้นไม่มีการทำแผนไม่มีวี่แววว่าจะทำแผน
เจ้าหน้าที่จะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนไม่มีวี่แววเลย
ชาวบ้านต่างเดินทางมาที่สพเมืองสตูน
ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าเท่านั้นก็พอในทนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
หลังจากนั้นรวมตัวกันเรียกร้องให้มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ต้องอยู่ที่ความสมัครใจของผู้ต้องหาด้วยนะคะ
ถ้าผู้ต้องหาไม่ประสงค์ในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แม่ของในทนบอกว่าพยายามบอกลูกแล้วว่าอย่าไปทำร้ายร่างกายเมีย
คือฝั่งพ่อแม่ของผู้ชายจำได้เลยข่าวนี้ก็คือพยายามบอกให้ผู้หญิงอะ

เพราะว่าเห็นลูกทำร้ายร่างกายจนแทบจะทนไม่ไหวแล้ว
พอเกิดเหตุแล้วเนี่ยแม่บอกว่าทำเขาตายเนี่ย
เธอเนี่ยต้องตายตามเขาไปด้วยแล้วก็เรียกตำรวจเลยนะบอกเอาไปจัดการเลย
ค่ะ ค่ะ ความรุนแรงนะคะ มันก็ไม่ใช่ทางแก้ปัญหาอยู่แล้วนะ